เคยมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ต

ชายหนุ่มเขาเชื่อว่านี่คือแฟนสาวกลับชาติมาเกิด
ล่าสุดเรื่องนี้กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่ง

จนถึงปัจจุบันนี้ชายหนุ่มคนนี้ก็ยังอยู่กับงูจงอางค่ะ
ที่เขียนเล่าเรื่องถึงชายหนุ่ม

โดยอ้างว่าชายในภาพได้แต่งงานกับงูเมื่อสองปีก่อน
ซึ่งก็เคยเป็นข่าวโด่งดังในสื่อโซเชียลนะคะ
บอกว่าปัจจุบันนี้ยังคงรักใคร่กับงูตัวเดิม

ตั้งแต่การแปลงฟันเล่นคอมพิวเตอร์
ออกกำลังกายรวมถึงพางูไปเที่ยวชมทะเลหมอกด้วยค่ะ
ซึ่งข้อความในโพสต์นะคะเขียนว่า
รักกับงูครบสองปีแล้วนะยังจำกันได้ไหม
ใช้ชีวิตกับงูที่เชื่อว่าเป็นแฟนสาวกลับชาติมาเกิด
ยังคงไปไหนด้วยกันไปด้วยกันทุกที่

แต่ก็อย่างว่าเขาก็คงรักของเขา
เพราะรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักแท้มีอยู่จริง
ปีนี้ลงรูปถ่ายส่วนตัวมากกว่าเดิมค่ะ
ที่เพิ่มเติมก็คือยังรักหวานยังรักกันดีนะครับ
ผู้คนเห็นก็โอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ประหลาดใจแชร์กันต่อไปค่ะ
รายก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยไปต่างๆนานา
นี่ดูสิเขามีไปฟิตเน็ตด้วยกันด้วยนะคะ
ทีมข่าวตรวจสอบที่มาของภาพค่ะคุณผู้ชม
พบว่าชายหนุ่มที่โลกโซเชียลเนี่ย
อ้างว่าแต่งงานกับงูคนในภาพนี้นะคะ
จริงแล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวมาเลเซียค่ะ
ชื่อว่านายอาบูซารินฮูซินอายุ สามสิบเอ็ด ปี
อาศัยอยู่ที่รัฐปะหังประเทศมาเลเซีย
โดยเขาก็เป็นอาสาสมัครจับงูนะคะคอยช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับงูจงอาง
รวมถึงเป็นหมองูแล้วก็เทรนเนอร์ฝึกสอน

บอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ฝึกฝนสำหรับนำออกแสดงค่ะ
ซึ่งนอกจากหมองูรายนี้จะเผยแพร่ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็อยู่ร่วมกับงูอย่างใกล้ชิดแล้ว
ยังเผยแพร่คลิปวิดีโอตอนกำลังนั่งอ่านหนังสือกับงูจงอางด้วย
แน่นอนว่าคลิปนี้ก็กลายเป็นที่ฮือฮานะคะ
โพสต์ไว้เพียง สาม วันยอดวิวเนี่ยสูงถึง สองแสนหกหมื่น ครั้ง
แล้วก็มีคนแชร์ไปแล้วกว่า ห้าพัน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ